เอาไปดูเรื่องอื่นเลยก็แล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
สังคมออนไลน์มีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งครับ
เป็นวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะ
ที่เปิดศึกกับกระบะแต่งซิ่ง
ก่อนที่อีกฝ่ายหนึ่งจะถึงขั้น
ใช้มีดพกเนี่ยฟันเข้าไปที่แขน
วิ่งหนีกันหัวซุกหัวสุนค่ะ นี่ฮะโอ้โห

ก็ใช้มือขวาจับที่ท่อนแขนซ้ายวิ่งหนีเข้าไปในห้าง

หลังจากถูกคู่กรณีที่ขับรถกระบะสีน้ำเงินมา
เลขทะเบียนหนึ่งต่อเต่ายหญิงแปดสี่แปดห้ากรุงเทพมหานคร
คันนี้ใช้มีดฟันไปนะครับ
เหตุการณ์ก็มาจากการทะเลาะวิวาสในลานจอดรถ
หน้าห้างสรรพสินค้าย่านนทบุรี
ก่อนที่เหตุการณ์ก็จะถูกเอามาแชร์ในแอดมินเพจแหม่มโพดำ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปสอบถาม
จากชายคนที่ถูกฟันนะครับ
เขาบอกว่าวันเกิดเหตุตอนนั้นขี่รถจักรยานยนต์กลับจากส่งผู้โดยสาร
มาถึงจุดกลับรถหน้าร้านอาหารถั่วแระสนามบินน้ำ
คู่กรณีขับรถยนต์แต่งซิ่งปาดหน้าตัวเอง
แล้วก็ยังขับปาดหน้าจี้ท้ายรถคันอื่นด้วย
ด้วยความโอโหตนก็เลยขี่รถไล่ตาม
กระทั่งคู่กรณีขับรถเลี้ยวเข้าห้าง
ก็เลยขี่รถไปขวางหน้าพร้อมกับเดินเข้าไปถามว่า

แต่คู่กรณีตอบกลับมาว่าไม่ได้ปาด

ก็เลยชกเข้าไปในรถยนต์เลยนะฮะ

ก่อนที่จะได้ยินเสียงบางอย่างแล้วตนก็หยุด
ต่อยสามสี่ทีแล้วตอนนี้

เขาก็เอามีดมาเขาก็ลงมาถือมีดมามาแทงผม

นายสุรชัยคนขี่รถจักรยานยนต์ที่ว่า

แขนซ้ายต้องไปเย็บสิบสามเข็ม
ขณะที่คนขับรถคู่กรณีนะครับ

นายนัทรพัฒน์วิชัยภูมิ
ไปให้ปากคำกับตำรวจสพรัฐนาธิเบสแล้วนะครับ
ก็ใช้เวลาอยู่สักสามสิบนาทีนะครับ

แต่ก็ลงมาพูดคุยกับคู่กรณีนะครับ

ฆาตคนพี่ไม่เคยอาฆาตใครชีวิตพี่ทั้งชีวิตไม่เคยอาฆาตใคร แต่ถ้าว่า ไม่ไปพูดดีกว่าเราจบคือจบแล้วเราไม่จบแล้ว พี่เขาบอกเขาไม่เคยอาฆาตใครเลย
ขี่ตามไปเลยถึงในห้างเลย

คือจากอีกฝ่ายนึงเขาก็อาจจะต้องป้องกันตัว

แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็ไปต่อยเขาก่อนนะครับ
ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ

ทั้งคู่ก็ไม่ได้ดำเนินการแจ้งความอะไรต่อกันนะครับ
ทางภูมิกับการสพรัฐนาธิเบส
ก็เป็นคนกลางให้จับมือกันเลิกแล้วต่อกัน
เรื่องก็เลยจบลงด้วยดีฮะ แม่ อืม
แต่ตอนเกิดเรื่องมันหนังบู้ชัดเลย